ความเคลื่อนไหวการเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นะครับ
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเข้าแคมป์ในการเก็บตัวของชนะทิพย์สงกระสิน
มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเข้าแคมป์ในวันที่สิบตุลาคม

จะมีโปรแกรมรอบรองชนะเลิศในวันที่เก้าตุลาคม

ซึ่งบังคับให้สโมสรต้องปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมชาติ
และไม่สามารถรั้งตัวให้กับอยู่กับสโมสรได้
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาโปรแกรมการแข่งขันศึกลูวันครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ลูวันครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นที่เป็นอีกชุดหนึ่ง
ในวันที่เจ็ดตุลาคมตามแผนที่วางเอาไว้
เอาละครับพลาดไม่ได้นะฮะกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย
ในวันอังคารที่สิบห้าตุลาคมแข่งขันหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ล่าสุดนะครับ
จะลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในรอบแรกทั้งสามนัด
โดยจะแข่งขันเป็นคู่ที่สองของวันในทุกนัดนะครับ
โดยในสองสายที่แข่งขันต่างจังหวัดนะครับ
และสุดท้ายที่ต้องเตะพร้อมกันคู่ที่เป็นทีมจากโถที่
พบทีมจากโถที่สองจะขยับมาแข่งขันที่ในกรุงเทพมหานครครับ
ที่คว้าแชมป์โครงการช้างจูเนียครับ
แข่งขันกันแบบสามช่วงนะครับช่วงละสามสิบนาทีก็ผลครับ
ที่เป็นนักเตะรุ่นเต็มอายุทั้งหมดในวันที่ขอไปครับในวันนี้นะครับ
ช่วงห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของไทยครับ